นาฬิกาสามสิบสองนาทีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวที่คุณสุภาษาราจะเล่าให้ฟังกันนะฮะ
จริงเรื่องของแท็กซี่นะคะหายไปนานเลยนะ
คลิปแท็กซี่นะเราแบบไม่ได้อ่านข่าวนี้พักหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่ระหว่างคนขับกับผู้โดยสาร
ก็คือการลวนลามด้วยวาจา

ผู้โดยสารแฉโดนแท็กซี่ขอจับนกเขา
แถมเชี่ยวเรื่องถุงยางอนามัย
เขาไม่ได้เอานกเขาขึ้นไปบนรถนะ
ขอจับอวัยวะเพศของผู้โดยสารนี่แหละนะฮะ
โอ้มีคลิปเสียงออกมา
ใช่เพราะว่าในขณะที่เขาถูกลวนลามผู้จาลวนลามเนี่ยเขาถ่าย
เพื่อบันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดเลย
แท็กซี่พยายามขยันขยอขอให้ผู้โดยสาร

จะได้จับนกของเขาไม่ใช่นกของเราได้ง่าย
แต่ผู้โดยสารตอบกลับว่ายังไงบ้าง

น้าก็ได้ เออ

นั่งเนี่ยแหละ นั่งเนี่ยดีกว่า นั่งเนี่ยดีกว่า
ได้จับเลย ขับรถอะลุง ฮะ

อะไร จอดจับก็ได้ มา
โอ๊ย ยังไม่ถึงตอนเด็ดเลยนะฮะ
ใกล้จะถึงตอนเด็ดแล้วที่เขาชวนคุยกันเนี่ยนะฮะ
ก็ในช่วงต้นของคลิปเนี่ยก็คือคนขับแท็กซี่พยายามที่จะตื้อให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
มานั่งหน้าเธอข้ามมานั่งหน้าก็ได้จะได้จับเลยขอจับหน่อย

ผู้โดยสารขับรถไปเถอะพี่เอ้ยขับรถไปเถอะลุงเอ้ยขับรถไปเถอะพี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครั้งแรกเลยเขาบอกเรียกลุงแก่จังเรียกพี่ได้ไหม
ครับคนขับพูดต่อว่าใจดำจัง
ขอจับแล้วไม่ให้เนี่ยนะ
ขอจับก็ไม่ให้จับให้มานั่งหน้าก็ไม่ให้มานั่งหน้า
เราเป็นผู้โดยสารเราจะกล้าไปไหมล่ะคุณ อยากให้จอดซะเร็วๆด้วยซ้ำจะได้ ลงจากรถ อ้อ
ทีนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เปิดไปช่วงต้นเนี่ย พอไหมอือฮึ
สำหรับที่เขาพูดจาหวานล้อมต่างนี่ไม่พอนะ
ไม่พอฮะ เดี๋ยวเรามีตอนต่อไปฟังเลย
ยามเบอร์ไหน บ้านไหนอะ ไม่รู้อะ ไม่ไม่ได้สังเกตอะยามเบอร์ไหน ไม่

ยางมันมีสี่แปดห้าสอง หนึ่งสี่ ใส่เบอร์ใหญ่ อ๋อ

โอ้ย
พยายามชักชวนพูดคุยถึงเรื่องของถุงยางอนามัย

อยากจะมารู้ไซส์ของฉันใช่ไหมล่ะ
และคนขับ แท็กซี่ก็เหมือนพยายามอวดไซส์ของตัวเองนะ ถามถามด้วย ค่ะ
ไอ้ไซส์สี่สิบแปดนั่นใส่มันครับ

คือพยายามจะอวดไซส์ของเขาเองด้วย
บอกของตัวเองแล้วยังถามของผู้โดยสารด้วยนะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ไล่มาตั้งแต่เรื่องของขึ้นมานั่ง

สอบถามเรื่องของขนาดกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีฝากเรื่องฝากด้วย
ฝากอะไรฝากผู้โดยสารเรื่องอะไร
ท่อนนี้เด็ดหน่อย คุณผู้ชมฟังฮะ อ่า ก่อนนอนก็ปล่อยไปบ้างเถอะ อะไรนะ ก่อนนอนก็ปล่อยออกไปบ้างเถอะ เนี่ยดูแล้วขาวแล้วเรา ขายั่วเลย ขาอย่างเงี้ย ใส่เลย จริง อะไรนะ
ไข่ เอาอะไรอะไรไม่มีรังไข่ โอ้ย จะพูดก็พูดผิดนะ เออคือแท็กซี่บอกว่าขาวแบบนี้เดี๋ยวจะเลีย ให้ถึงตรงนั้นเลย อาหารังไข่นะแหมผู้โดยสารชาย เออ อ้าวอ่า
บอกไม่มี ไม่มีอะไรอะไร

พี่เข้าใจอะไรผิดป่ะเนี่ย เออ นี่แหละฮะบทสนทนาบนรถแท็กซี่ครับ
ค่ะหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
คนก็มาชมนับจนถึงวันนี้นะเป็นแสนคนแล้วนะคะ

มารับชมคลิปนะเป็นแสนครั้งแล้วนะคะ

คือเขาบอกว่าดูแล้วคือเป็นความรู้สึกเดียวกันเลย
นี่คืออันตรายของการขึ้นรถในช่วงเวลากลางคืน
แล้วมันเกิดขึ้นกับผู้ชายค่ะ

ครับนึกว่าผู้ชายจะรอดก็ไม่รอดนะ
ถูกพูดจาลวนลามแบบนี้นะครับ

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบนะครับ